ตอนนี้เรื่องราวของโค้ชเอกก็โด่งดังมากเลยนะคะ

แล้วก็ล่าสุดค่ะกำลังจะถึงมือของผู้สร้างฮอลลีวูดนะคะ
สำหรับหนังซึ่งสร้างมาจากเรื่องถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ
ดิวเซอร์ชาวอเมริกันค่ะไมเคิลสก๊อตค่ะ
มีแพลนที่จะสร้างภาพยนตร์ที่อิงจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณสก๊อตนะคะและหุ้นส่วนอดัมสมิท
ก็ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลถ้ำทางภาคเหนือของไทยค่ะ
รวมถึงได้มีการพูดคุยเก็บข้อมูลนะคะจากผู้ที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์
นี่เขาไปมาจริงเลยนี่ค่ะคือคุณสก๊อตนั่นเองค่ะ
โดยคุณสก๊อตได้เปิดใจนะคะว่าสาเหตุที่อยากทำเรื่องนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เขามีภรรยาเป็นคนไทยแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาอยู่กรุงเทพมหานครพอดี
เป็นค่ายหนังซึ่งจริงแล้วก็มีผลงานมามากมายนะคะ
ที่ใช้ทุนสร้างต่ำเพียงแค่สองล้านดอลลาร์สหรัฐ
แต่ทำเงินได้มากมายถึง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเรื่องนี้ดิฉันก็ได้ดูเหมือนกันค่ะ
ก็หวังว่าพวกเขาจะสามารถแข่งขันกับเหล่าฟิกชั่นฟิล์มได้นะคะ
โดยสก๊อตตั้งใจจะทำให้หนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะจากการที่เราไปสำรวจมาค่ะ
ภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จซะทีเดียวค่ะ
แม้กระทั่งภาพยนตร์เรื่องซัลลี่นะคะเป็นผู้กำกับคลินอีทวูส
สร้างจากเรื่องจริงคุณผู้ชมก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ผลลัพธ์กลับไม่เข้าเป้านั่นเองค่ะ

รวมไปถึงหนังที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ถ้ำหลวงค่ะคุณผู้ชม
บอกเล่าเรื่องราวการช่วยชีวิต สามสิบสาม คนงาน
ประสบภัยเหมืองแร่ถล่มในชิลีนะคะ
โดยใช้เวลานานสองเดือนนะคะกว่าจะช่วยสำเร็จค่ะ

แอนโตนิโอแบนเดรัสนะคะแล้วก็จอห์นโบลิน
นะคะเห็นบอกว่าหนังเรื่องนี้ก็ทำรายได้

แต่ว่าที่แน่นะคะตอนนี้ประเทศไทยเองนะคะ

กลายเป็นโฟกัสของคนทั่วโลกนะคะ